ตโฟ มี
เตี๋ยวต้มจืดอะไรก็มีค่ะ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
ยาเท่านั้น จ้ะ จ้ะ เออเกิดมาไม่เคยเห็นเลยเคยได้ยินแต่ ในเพลง ที่พ่อคล้าวร้องให้ทอง
กาว ใช่ไหม อ้าวเดี๋ยวขอไปดูหน่อย จ้ะ นี่แหละใช่ค่ะ
เพราะวันนี้ลูกชายไปออกอีเวนต์ก็เลยให้คุณแม่อีกหนึ่งคนสำคัญที่มีส่วนร่วมในการคิดค้นเมนูก๋วยเตี๋ยวไข่เต่าเจ้าพระยามาแบ่งปันเรื่องราวให้เราได้ฟังกันค่ะ
และตอนนี้คุณแม่จะพาเราไปดูและทำความรู้จักกับเจ้าเห็ดตับเต่าและส่วนประกอบอื่นๆกันเป็นยังไงไปชมกันต่อค่ะ
เอาละครับเรามาดูส่วนผสมของเมนูที่ได้รางวัลชนะเลิศห้าแสนบาทมานะครับเมนูมีชื่อว่าอะไรอีกทีนะครับ

ต้มยำไข่เต่าเจ้าพญานะครับส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ

มีกุ้งแม่น้ำของอายุทยา
แล้วก็มีน้ำต้มยำที่เราทำสูตรเองค่ะ
เอาเริ่มจากเห็ดตับเต่าก่อนนี่เห็ดตับเต่าเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยนะ
นี่ค่ะ มันจะ หน้าตาเป็นอย่างนั้นมันขึ้นที่ไหนอะแม่
ขึ้นตามที่ชุ่มน้ำแฉะที่มีต้นสโหน่อะไรพวกนี้ค่ะ

ต้นอื่นมันก็ขึ้นแต่ว่าอาจจะรสชาติไม่เหมือนกัน อ๋อ

อ้าวแล้วเห็ดตับเต่าที่ขึ้นใต้ต้นสโหน่รสชาติจะเป็นยังไง
จะหอมแล้วก็ดอกจะไม่ดำ

ไปขึ้นตามตามโคนต้นที่ที่ดินดำ

คือมันจะขึ้นที่ไหนมันก็จะดูดซึมซับแร่ธาตุตรงนั้น
แล้วก็มีลักษณะคล้ายสถานที่ที่มันขึ้น

ก็ดอกใหญ่ก็มีแต่ว่า
เราจะคัดแต่ดอกเล็ก ๆ คุณภาพจะ

ก็โดยมากเขาก็เอาไปใส่แกงจืด

ตาลอมเหลืองอ่อนๆแล้วก็จะมีขนเล็กๆคล้ายกำมะหยี่สีน้ำตาล
เนื้อจะค่อนข้างหนามีความเหนียวหนึบ
เมื่อโตเต็มที่จะมีขนาดประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร
น้ำหนักที่มากที่สุดต่อหนึ่งดอกเกือบสองกิโลกรัมเลยก็มีค่ะ
ซึ่งเจ้าเห็ดตับเต่าเนี้ยเนี่ยมักจะขึ้นในช่วงฤดูฝน
และขึ้นมากในป่าเต็งรังป่าแดงและป่าต้นสแก่หรือในสวนผลไม้
เช่นที่ตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
ขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะถือว่าเป็นขุมทรัพย์ในดินอันล้ำค่า
สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้ดีในทุกปีเลยทีเดียวค่ะ
ดูยังไงว่ากุ้งแม่น้ำยุธยาแท้ต้องเป็นยังไง
ตัวตัวจะเขียวเขียว ถ้าชอบ มันเยอะก็ขอเอาหัวโตโต จ้ะ จ้ะ ถ้า หากว่า ตัวเขียว เขียว หัวโตโตจะมัน เยอะตัว เขียวเขียว นะ
ตัวต้องเขียวเขียวค่ะเขียวแล้วจะสดจ้ะ
แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรา ใส่อะไรบ้างจ๊ะในนี้ จ้ะ
อันนี้มีรากผักชี กระเทียม มีพริกขี้หนูแดงข่าตะ
ร้ ตะไคร้ก็คือเป็นเครื่องต้มยำมาอยู่ในเนี้ย

แล้วก็มีน้ำมะนาวน้ำตาลทราย
ใส่เยอะมากในหนึ่งจาน อ๋อหนึ่งถ้วยหนึ่ง

จ้ะหนึ่งกระบวยต่อหนึ่งถ้วย
มีไข่อะไข่นี่ไข่ยุธยาเปล่า
ใช่ค่ะ อันนี้เขาเรียกไข่ออนเซนค่ะ ไข่อายุทยา

นาทีจะได้ไข่ออมเซ็นแบบนี้นะครับผม

ค่ะเส้นอื่นก็ทานได้แต่ว่าบะหมี่จะอร่อยค่ะที่ขายดีที่สุด

บะหมี่เราพิเศษที่เราลวกเอง

ต้มยำไข่เต่าเจ้าพญาจะมีเท่านี้ค่ะ

คิดกันอะมีแม่ลูก

ก็ปรึกษากันก็ให้คิดเป็นไอ้นี่ก็แล้วกันไข่เต่าเจ้าพญา
มีทั้งไข่มีทั้งเห็ดตับเต่า

น้ำซุปของเราก็มีโครงไก่
ไก่อย่างเดียวเลยเหรอจ้ะทำไมไม่ใช้โครงหมูอะ

อ๋อเราก็จะเน้นว่าโครง ไก่นะ โครงไก่ จ้ะ จ้ะ จ้ะ

ลวกเส้น ใส่น้ำแม่ซอส ลวกเส้น อืม

ใส่น้ำมันพริกเผาแล้วก็ใส่น้ำซุป

ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็น
ยังไม่เคยลิ้มรสชาติเจ้าเห็ดตับเต่าเลยสักครั้ง

เอาเป็นว่าชิมดูแล้วรสชาติเป็นยังไงบอกต่อด้วยนะคะเฮีย
พักกันสักครู่แล้วกลับมาดูเล่าเส้นเป็นเรื่องกันต่อช่วงหน้าค่ะ
อืมครั้งแรกที่ได้กินเห็ดตับเต่านะแม่นะ มันแบบเหมือนเปลือกของเห็ดอะ
มันมีความกรอบนิดหนึ่งเนอะแต่เนื้อมันเนี่ยนุ่มเลยอะนุ่มแบบเหมือนทานวุ้นอะ
ลักษณะแบบนุ่มใสเหมือนทานวุ้นเลย แล้วก็รสชาติของมันก็ไม่ได้มีรสเหม็นเขียวหรือเหม็นอะไรอย่างที่เขาบอกกันนะ จ้ะ จ้ะ
มันก็เหมือนรสเห็ดทั่วๆไป แล้วยิ่งผสมกับน้ำต้มยำที่มีรสชาติเข้มข้นแบบเนี้ยมันก็เข้ากันนะ ค่ะ จ้ะ
อันนี้เป็นกุ้งที่เราแบบไม่ใช่เลี้ยงด้วยไหมเป็นกุ้ง วิธีการเข้ามายังไง ใช้ตก ไม่ใช่ค่ะ ตกค่ะ ใช้ตก
สด แน่น หวาน
อร่อย คุ้มค่า อะนอกจากเมนูนี้มีเมนูอะไรอีกแนะนำ จ้า อ่า
ลาวาทะเลแซ่บค่ะ ลาวาทะเลแซ่บชามเบิ้ลเริ่มเลยอะโอ้ ครับ
ใส่อะไรบ้างเนี่ยแม่ ปลาหมึกยัดไส้ยัดไส้อะไร ใส่ปลาหมึกยัดไส้ ยัดไส้เนื้อปลาค่ะ
ไส้เนื้อปลาด้วยนะอ่าแล้วมีอะไรอีก เนื้อปลากระพงสดสดนี่ เนื้อปลากระพง
นิวซีแลนด์กุ้งแม่น้ำอายุทยา กุ้งแม่น้ำอยุธยาตัวใหญ่ใหญ่เลยแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีไข่ออนเซนเส้นบะหมี่
เทพนิยายกับอาหารมาเกี่ยวกันได้อย่างไรอะเทพนิยายเนี่ยก็คือการเล่าเรื่อง
อย่างอาหารเราทำก็คือการเล่าเรื่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาการเล่าเรื่องของเราเนี่ย อืม
มาผูกโยงกันได้เหมือนกัน ชอบทำอาหารด้วยชอบอ่านหนังสือด้วย โหไอเดียตรงนี้มาจากไหน
เทพนิยายต่างต่างเลยล่ะเพิ่มฝันเพิ่มเจอตามผู้หญิงไปใช่ไหมต้องไม่เพิ่มกันอ่ะนะเพิ่มไปเรื่อยเรื่อย